กระบะไม่เป็นไรหรอกเพราะว่ารถใหญ่แต่มอเตอร์ไซค์นะคะ

คนขี่คนซ้อนก็บาดเจ็บกันไปให้ดูทะเบียนก่อน
หนึ่งกไก่ชเชอฉะเชิงเซาสี่เก้าหนึ่งห้าอ่า
โชว์แผลขนาดนี้นะ แผลเวอะเชียวค่ะ แถมพูดไม่รู้เรื่องเลยนะคุณดิฉันจะบอกให้

ถูกคนขี่คือนายพงศักดิ์ไลออนนะคะอายุสามสิบแปดปี
คนนี้
นะคะเคลียร์ยังไงก็ไม่จบสุดท้ายก็ต้องลง